เป็นที่น่าสนใจของชาวโซเชียลจริงนะคะ

ก็ออกมายอมรับนะคะว่าได้หย่ากับสามีคุณหนุ่มสอนราม
ริงโดยเธอบอกว่าเป็นการหย่าเพื่อแก้เคล็ดแต่ยังรักกันเหมือนเดิมค่ะ
ซึ่งหลังจากที่เธอเปิดใจผ่านเพจดังนะ
บันเทิงไทยรัฐค่ะรีบสอบถามค่ะสาวติ๊กทันทีนะคะ
ไปยังแต่ยังไม่รับสายเช่นเคยค่ะ
จึงลองโทรหาผู้จัดการส่วนตัวซะหน่อย
ให้ข้อมูลว่าจริงๆก็เพิ่งทราบเมื่อวานนี้โดยติ๊กค่ะเล่าให้ฟังว่าหย่ากันสักพักใหญ่แล้ว ก่อนหน้าที่จะเป็นข่าวอีกเพราะว่าเป็นห่วงน้องวีจิค่ะ ซึ่งพี่หนุ่มเองนะคะก็ทำธุรกิจด้วย กลัววันใดวันหนึ่งอะอ๋อ ค่ะอืม อืม

อีกอย่างก็มีหมอดูทักนะว่าหย่าแล้ว
ช่วยแก้เคล็ดให้รักกันมากขึ้น
เพราะว่าความรักความห่วงใยสำคัญกว่า
ทะเบียนสมรสแค่ใบเดียวเท่านั้น
ส่วนร้านหมาล่าค่ะที่ติ๊กนะคะ
เปิดเนี่ยพี่หนุ่มไม่เกี่ยวอะไรนะคะ
ทำกันเองกับเพื่อนอีกสามคนค่ะเอออันนี้ก็ออกมาเคลียร์ชัดนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนาะคุณสงการก็ออกมาบอกว่าเออเนี่ย
สองคนนี้เขาจดทะเบียนหย่ากันแล้วนะอันนี้ก็คือออกมายืนยันอีกที
แต่ว่าทะเบียนจดหย่ากันแล้วแต่ว่ายังรักกันอยู่
ใช่คือจริงเขาบอกว่าเป็นการหย่าเพื่อแก้เคล็ดเขาบอกว่าแก้เคล็ดว่าหย่ากันแล้วจะทำให้รักยืนยาว
คือบางคนเขาก็มีความเชื่ออะไรแบบนี้แต่มันเป็นเรื่องของความเชื่อของเขานะ
ก็ถือว่าเคลียร์แล้วแหละปัญหาที่ถูกเมาส์มอยกันว่าเฮ้ยคู่นี้เขาหย่ากันจริงหรือเปล่า
อย่าแต่ยังรักกันก็มีถมเถไปนะคะ